พูดถึงดาราเจ้าบทบาทมานี่เลยค่ะ
นางเอกสาวเจ้าบทบาทท่านหนึ่ง
น้องพิมพิมประพาคุณผู้ชม

อย่างล่าสุดในซีรีส์เรื่องโฉมโฉด
คุณผู้ชมดูสินางเปลี่ยนจ้ะนางเปลี่ยนเพราะอะไร
เพราะว่าทุ่มทุนแต่งเอฟเฟคเป็นสาวโรคจิตค่ะ
ถึงในจอเนี่ยน้องพิมจะเจอแต่บทดราม่า
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งดีดกีต้าทั้งลิปซิงค์มาหมดเลย
โดยฟีเจอร์ที่น้องพิมชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คือการเรียนแบบเสียงตลกเห็นสวยแบบนี้เนี่ยตลกนะจ๊ะ
น้องพิมเนี่ยมีดาวตลกในดวงใจคือใครรู้ไหมจ๊ะใครคะพี่แจ๊ดชวนชื่นแล้วก็พี่แจงภรรยานี่แหละค่ะ
พิมเนี่ยชอบมากถึงมากที่สุดเขาบอกว่าดูทุกคลิปติดตามทุกคอนเทนต์
ดีใจมีคนชื่นชอบอะไรอย่างนี้

พอรู้สึกว่ามันตลกเวลาเล่นอะ
แล้วก็แบบรู้สึกว่าเวลาเห็นคนอื่นเล่นมันก็

พี่แจ๊คได้ไหมอะชอบ

รู้สึกว่าเป็นคนตลกแบบตลกธรรมชาติจริง
แต่ถ้าได้เล่นกับทั้งคู่เลยก็จะดีใจมาก

ค่ะ ใช่ชอบชอบมากชอบชอบมาก โอ้ยตอบแบบไม่ต้องคิดรู้เลยว่าชอบขนาด
ไหนนะคุณผู้ชมนะจริงซุปตาก็ปลื้มกันเอง